ไปที่จังหวัดประจวบคิริขันข่าวนี้เดี๋ยวต้องส่งต่อให้คุณชนะไปอ่านต่อในคู่กัดสะบัดข่าวด้วย

เพราะว่าคนร้ายเป็นชายชาวเมียนมาบุกเข้าบ้านเขาไปไปลักทรัพย์นะฮะ
นอนโซฟาดูทีวีเอาเหล้ามาดื่มเพลินหลับ

ชุดสืบสวนตำรวจสพเมืองประจวบคิริขันนะครับ
เข้ารวบตัวคนร้ายนะครับที่บุกไปงัดบ้านของชาวบ้าน
เข้าไปนอนบนโซฟาดูทีวีแล้วก็ดื่มเหล้าไปด้วย
เมาหลับฮะเมาหลับอย่างสบายใจเลย
ในห้องโถงชั้นล่างนะครับเหตุเกิดที่บ้านสองชั้นนะครับ
รอบขอบชิดทีเดียวแหละตั้งอยู่ชายทะเลอ่าวน้อย
ที่ตะบนอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันครับ
คนร้ายคือนายเม่าโซอายุสามสิบหกปีเป็นชาวเมียนมาครับ
ตรวจสอบประวัติเขาเป็นลูกเรือประมงนะครับก็มีหนังสือเดินทาง
แล้วก็มีบัตรแรงงานต่างด้าวนะครับตรวจสอบทรัพย์สินในบ้านเนี่ย
ถูกลื้อค้นแหละกระจัดกระจายทีเดียวนะฮะ
ทั้งในห้องครัวห้องนอนคนร้ายเนี่ย
จะขโมยปืนจุดสามแปดนะเอามาพกติดตัวไว้ ตอนนอนนั่นแหละ อ่า อืมค่ะ
มีปืนด้วย ได้ปืนแล้วได้เงินสองร้อยห้าสิบ
โน้ตบุ๊กตัวหนึ่งกินเหล้าสักแป๊บมันจะเป็นอะไรไปล่ะ
นะพักผ่อนก่อนนางสาวชะไหนเกรดรักษา
อายุห้าสิบหกปีเธอเป็นแม่บ้านที่คอยดูแลบ้านหลังนี้ฮะ
เล่าบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเพิ่งจะกลับกรุงเทพมหานครไปนะฮะ
ไปหาครอบครัวเมื่อวานนี้ช่วงกลางคืนก็เลยไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วเช้าวันนี้เนี่ยจะมาปิดไฟในบ้านแหละเห็นกระจกบานเกล็ด
ถอดฮะนะครับก็ไม่กล้าแล้วไม่กล้าเข้าไปดูแล้ว
ก็เลยโทรศัพท์ตามสามีบอกเธอมาช่วยดูหน่อยสินะครับ
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจไปพร้อมกัน
เมื่อตำรวจมาถึงนะฮะบ้านที่เกิดเหตุก็ไปเจอคนร้ายนอนหลับสนิทอยู่ทีเดียว
อ่าถ้า ถ้านึกไม่ออกว่า จับโดยละม่อมจับยังไงจับแบบนี้ฮะ นี่ล่ะ ค่ะ
เนี่ยครับเขาเรียกจับโดยละม่อม ครับผู้ต้องหาสารภาพเลยบอกว่า
ผมเป็นลูกเรือประมงอยู่ที่สุราชนะฮะ
เรือเข้ามาเทียบท่าที่สะพานปลาอ่าวน้อยหลายวันแล้ว
หิวอะหิวไม่ได้กินอะไรนะครับเข้ามาเมื่อกี้เห็นอะไร
โค้กบ้างอะไรบ้างนะฮะอดนอนมาหลายวัน
พอเข้ามางัดด้วยความหิวหิวกินกินแล้วก็ได้เหล้าเข้าไป
เหล้าเข้าไปหลับตำรวจจับเนี่ยฮะหมดท่าเลยครับ